แม่บ้านประจันบาน
กลับเข้ามาในช่วงนี้แล้วนะคะเราก็พร้อมจะจัดเต็มแล้วค่ะ
ในทีมสวยประหยัดทั้งเรื่องที่พักแล้วก็อาหารอร่อยด้วยนะจ๊ะคุณเพื่อนจ๋า
และในวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวแถวพัทยา
ที่พักน่ารักแล้วก็ที่สำคัญราคาน่ารักมาก
ราคาน่ารักขนาดนี้อยากรู้จริงๆว่าห้องพักจะน่ารักขนาดไหน
ในช่วงที่พักหลักร้อยของอร่อยหลักสิบ
อย่างที่เจ๊ปุยได้บอกนะคะ วันนี้ค่ะ
มินจะพาคุณผู้ชมมาหาที่พักหลักร้อยกันที่นี่เลย
ที่นี่นะคะเขาจะตกแต่งโรงแรมในสไตล์โมเดิร์นเอเชียค่ะ
ก็คือจะเน้นโทนสีธรรมชาติแนว earth tone
ส่วนวัสดุที่ใช้นะคะก็จะเป็นอิฐไม้
ให้ความรู้สึกโปร่งโล่งสบายตาและก็ไม่อึดอัดค่ะ
เรียกได้ว่าทุกอย่างทำออกมาได้กลมกลืนกันหมดเลยล่ะค่ะ
รวมถึงห้องอาหารก็ทำออกมาได้น่ารักมากๆ
มีเครื่องดื่มราคาเป็นกันเองพร้อมเสิร์ฟ
แถมยังมีกีตาร์ไว้ให้เล่นอีกด้วยนะคะ
และตอนนี้มินก็อยู่ในห้องพั
เป็นห้องเตียงเดี่ยวนะคะ เหมาะสำหรับนอนสองคนนั่นเอง
บรรยากาศภายในห้องสะดุดตามากๆ คือเขาจะเน้นสีที่แบบดูอุ่นค่ะ
ทำให้รู้สึกน่านอนสุดๆเลยค่ะคุณผู้ชม
บวกกับสไตล์การตกแต่งที่ดูเรียบง่ายนะคะ
แล้วก็เฟอร์นิเจอร์ค่ะเขาจะใช้ไม้นะคะในการตกแต่ง
ทำให้ดูเก๋ไก๋สุดๆเลยล่ะค่ะ
ราคานะคะตกคืนละ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้น
เมืองพัทยาแหล่งท่องเที่ยวแบบนี้จะมีห้องพักราคา เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทหลงเหลืออยู่
แต่ว่าที่นี่ห้องพักไม่ได้มีแค่แบบเดียวนะคะ
เดี๋ยวเราไปดูแบบต่อไปกันเลยดีกว่าค่ะ ตามมิ้นมาเลย
โอ้โห กว้างมากๆเลยค่ะห้องนี้
เป็นเตียงคู่นะคะคุณผู้ชมอย่างที่บอกค่ะเข้ามาเห็นเลยค่ะว่าพื้นที่ห้องเนี่ยกว้างจากห้องเมื่อกี้เลยนะคะ
มีพื้นที่ใช้สอยมากยิ่งขึ้นค่ะ
แต่ว่าบรรยากาศในการตกแต่งนะคะก็ยังคุมโทนเหมือนเดิมค่ะ

ที่ดูอบอุ่นสบายตาน่านอนค่ะ
ส่วนเฟอร์นิเจอร์นะคะก็ยังเน้นเป็นไม้นะคะให้ความเก๋ไก๋ค่ะ
โอ้โห เพิ่มอีกร้อยเดียวได้ห้องที่พื้นที่ใช้สอยกว้างยิ่งขึ้นนะคะ
แล้วก็เป็นเตียงคู่แบบนี้นอนคนเดียวบิดขี้เกียจสบายๆเลยค่ะ
แหมใครสนใจที่พักดีๆแบบนี้ แล้วก็ยังอยู่ใกล้กับแหล่งสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญสำคัญมากมายเลยนะคะ
เชื่อแล้วค่ะว่าทั้งถูกและดีนี่มันยังมีอยู่จริง
บอกแล้วนะคะว่าระดับเจ๊ปุ๋ยจัดให้ต้องไม่ธรรมดาแน่นอนไม่ผิดหวังแน่นอน
อีกอย่างหนึ่งวันนี้เจ๊ใจดีเจ๊เอากิฟต์วอเชอร์นะคะมาแจก

ใช่แล้วกิฟต์วอเชอร์จำนวนห้ารางวัลนะคะแต่ว่ากติกาเป็นอย่างไรต้องรอท้ายรายการ
แต่เธอไม่มีสิทธิ์นะไม่ต้องดีใจขนาดนั้นให้คุณผู้ชม

เอาล่ะเอาล่ะตอนนี้นะคะแอร์ว่าเดี๋ยวเราไปหาของอร่อยหลักสิบทานกันดีกว่าค่ะ
ใช่แล้วค่ะต้องอดใจรอกันนิดนึงขอพักจิบน้ำกันก่อนนะคะ
สักครู่เราจะกลับมาคุยกันต่อค่ะ